ทีนี้ลงไปดูพื้นที่ภาคใต้ทางเจ้าหน้าที่ได้วิสามันคนร้ายสองศพนะคะ
หลังจากพยายามที่จะขับรถหลบหนีด่านตรวจแล้วก็มีการปะทะกันขึ้นที่อำเภอสายบุรี
จังหวัดปัตตานีค่ะส่วนที่อำเภอไม้แก่นมีคนร้ายปล้นรถกระบะ
แล้วเอาไปทำคาร์บอมจอดทิ้งไว้ที่ข้างบ้านพักตำรวจเลยนะคะ
ทำให้ทั้งบ้านพักและรถยนต์ได้รับความเสียหายค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ช่วงเช้าวันนี้ทางตำรวจสพไม้แก่นจังหวัดปัตตานีค่ะ
พร้อมด้วยชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งคนร้ายเนี่ยเขาได้ลอบวางระเบิดคาร์บอมมาไว้บริเวณกำแพงด้านนอกของบ้านพักตำรวจ
ก็คือเอาระเบิดใส่รถไว้เนี่ยแหละค่ะ ตั้งอยู่ภายในสภ.ไม้แก่นหลังเก่า
พอเกิดเหตุระเบิดขึ้นก็กลายเป็นหลุมระเบิดกว้างสามเมตรลึกหนึ่งเมตร
พบซากรถกระบะที่ถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายทั้งคันนะคะเหลือเพียงแค่เครื่องยนต์
ส่วนชิ้นส่วนตัวรถก็กลายเป็นเศษเหล็กแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ แรงระเบิดยังทำให้บ้านพักตำรวจจำนวนสี่หลัง
กระจกของแฟลตตำรวจทั้งสามชั้นเนี่ยแตกกระจายเลยนะคะ นอกจากนี้แรงระเบิดทำให้บ้านเรือนประชาชนใกล้เคียงได้รับความเสียหายไปอีกสามหลังด้วย
รวมถึงรถยนต์เสียหายอีกสามคัน ในที่เกิดเหตุก็พบป้ายทะเบียนรถคันดังกล่าว
ระบุหมายเลขกไก่ขอไข่ห้าหนึ่งสี่หกปัตตานีค่ะ แต่ยังโชคดีมากที่เหตุระเบิดครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีคนร้ายเนี่ยขับรถคันนี้มาจอดทิ้งไว้บริเวณริมกำแพง ก็ไม่ได้มีใครเอะใจ
คิดว่าเป็นรถชาวบ้านมาจอดไว้ค่ะ จากนั้นคนร้ายขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีคนร้ายอีกคนมารอรับ
และขี่หลบหนีไปผ่านไปแค่ยี่สิบนาทีก็เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวค่ะ
และจากการตรวจสอบป้ายทะเบียนรถปรากฏว่าเป็นรถที่ถูกคนร้ายปล้นมาจากพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีช่วงเย็นวานนี้เอง
เป็นรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีน้ำเงินสี่ประตูเป็นรถของอบตน้ำดำด้วยนะคะ
ที่นำมาถูกทำเป็นคาร์บอมเนี่ยแหละค่ะ อีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ย
คนร้ายถูกวิสามันสองศพและพบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายซึ่งสวมทะเบียนปลอมด้วยนะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าทั้งสองคนซ้อนรถผ่านด่านตรวจแต่ไม่ยอมให้ตรวจ
ก็พยายามจะหนีเลี้ยวรถกลับก่อนที่คนร้ายที่นั่งซ้อนท้าย
มีการชักปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่หลายนัดด้วยนะคะก็มีการยิงตอบโต้กัน
จนเป็นเหตุให้สองคนร้ายเสียชีวิตค่ะระหว่างตำรวจไปที่เกิดเหตุ
ยังพบระเบิดแสวงเครื่องบรรจุถังแก๊สปิกนิกน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลกรัม
วางอยู่ริมถนนด้วยก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบต่อไปนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะมีการวางเอาไว้แล้วหวังลอบโจมตีเจ้าหน้าที่